เอาไหนพูดถึงพระตีมุรติแล้วแน่นอน
หลายคนก็มักจะไปไหว้ขอพรกันที่นั่นนะคะ
วันนี้เราก็เลยตามพี่แจ๊กกะรีนนะคะ

สำหรับบรรยากาศที่ศาลพระตรีมูรติลานด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์คืนนี้นะคะ ต้องบอกว่ายิ่งดึกยิ่งมีประชาชนทยอยเดินทางมาไหว้ขอพรความรักเนื่องในโอกาสเทศกาลวาเลนไทน์ที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะซึ่งเป็นคืนพฤหัสบดีสุดท้ายก่อนวันวาเลนไทน์ซึ่งเชื่อว่าเป็นฤกษ์ดีในการขอคู่ก็มีคนเดินทางมาไหว้ขอพรพระตรีมูรติที่นี่เยอะมากค่ะจนโซเชียลแชร์ภาพพลังศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพระตรีมูรติแห่งนี้ล่ะค่ะ
แต่คืนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยนะคะ มีคนทยอยเดินทางมาโอ้โหฝ่ารถติดมาไหว้พระตรีมูรติกันเพียบเลยล่ะค่ะ มีทั้งมาคนเดียวมาเป็นคู่ชายหญิงเพื่อนฝูงนักศึกษาค่ะ
โดยถึงแม้จะมีคนเดินทางมาขอพรกันเยอะมากนะคะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจตราดูแลจำนวนคนไม่ให้แออัด แล้วก็จัดเว้นระยะห่างในการไหว้ด้วยนะคะ
แล้วคนที่มาไหว้ขอพรเทวรูปพระตรีมรติแห่งนี้ไม่ได้มาขอพรเรื่องความรักเพียงอย่างเดียวนะคะ
บางคนเนี่ยมาขอเรื่องการงาน เรื่องเงิน เรื่องโชคลาภรวมไปถึงสุขภาพ ขอให้แข็งแรงปลอดจากโควิดก็มีนะคะ
และที่ปังที่สุดก็ต้องเรื่องคู่เนี่ยแหละค่ะ อย่างผู้หญิงท่านนี้นะคะ ก็มาไหว้พระตรีมูรติทุกเทศกาลสำคัญค่ะ
ไหว้ตั้งแต่ยังไม่แต่งงานจนตอนนี้ได้แฟนมีลูกแล้วนะคะว่างๆยังพามาไหว้ด้วยกันอยู่เลยค่ะ
มาไหว้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะมาขอพรค่ะ
เห็นบอกว่าไหว้ตั้งแต่แบบยังไม่มีแฟน
ใช่ค่ะก็ไหว้ตั้งแต่ยังไม่มีแฟนก็มาขอพรความรักความสำเร็จหน้าที่การงาน
แต่ว่าที่ที่ชัวร์สุดโป๊ะสุดก็ขอแบบว่าขอความรักอะไรอย่างเงี้ยด้วย
แต่ว่าก็เหมือนอารมณ์แบบถ้าสมมุติว่าใครแบบใช่ขอให้โทรมาหาเราคนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไหว้เสร็จโทรมา
เลยเหรอคะ ก็ทิ้งระยะนิดนึงค่ะแล้วก็มีมีคนโทรมาคนแรกก็แต่งงานจนถึงทุกวันนี้มีลูกไปเลยมีครอบครัว

ส่วนตัวก็คือเชื่อพระตีมากเลย
ก็เชื่อค่ะเพราะว่าเหมือนว่าไม่ได้เรื่องความรักอย่างเดียวบางทีเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จต่างๆก็มาขอท่านเหมือนกันค่ะ

สำหรับของไหว้ดอกไม้ธูปเทียนน้ำแดงนะคะ ไม่ต้องพกมาเองก็ได้ค่ะ ที่นี่มีบริการขายให้กับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งจากการสำรวจนะคะ ปีนี้ดอกกุหลาบแพงขึ้นจากปีที่แล้วถึง ห้าสิบ บาทด้วยกันค่ะ
สำหรับใครนะคะที่จะเดินทางมาที่นี่ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องมาแล้วนะคะ เพราะว่าอีกสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปิดแล้วนะคะ
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาได้กันใหม่ค่ะพรุ่งนี้วันหยุดด้วยนะคะแล้วที่ศาลตรีมูรติแห่งนี้นะคะ
ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงครึ่งจนถึงห้าทุ่มนั่นเองนะคะก็คือจะเปิดให้ไหว้ได้ตลอดเลยนะคะ
เรื่องการเดินทางเพราะว่าตรงนี้ค่ะรถติดมากนะคะแล้วก็ถามพ่อค้าแม่ขายมาแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้คนจะแน่นมากจริงๆนะคะ
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะแจ๊กกะรีนก็ขอให้ทุกท่านนะคะ
แฟนไทยรัฐนิวโชว์ทุกคนมีความสุขแล้วกัน
เดี๋ยวคืนนี้ก่อนจากไปนะคะเรามาร่วมขอพรนะคะ
ผ่านหน้าจอกับพระตรีมุรติแห่งนี้เลยนะคะ
แจ๊กกะรีนรายงานบุญมีถ่ายภาพ